เอามาอัปเดตกันหน่อยสำหรับเหตุระทึกทั่วกรุงที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ย
คนร้ายลอบวางระเบิดหลายจุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
รวมทั้งที่บริเวณศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะก็โดนเหมือนกัน

พบระเบิดชนิดแสวงเครื่องนะคะและก็กำลังเร่งสืบสวนว่าเหตุระเบิดป่วนเนี่ย
เชื่อมโยงไปกับผู้ต้องสงสัยสองคน
ที่นำระเบิดปลอมไปวางที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่นะคะ
ไปดูหน่อยจุดแรกเกิดขึ้นช่วงเช้าเลยหกนาฬิกา
มีเสียงดังคล้ายระเบิดถึงสามครั้งบริเวณพุ่มไม้หน้าอาคารบี
ภายในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะคะจังหวัดนนทบุรี
ครั้งแรกเกิดเสียงดังขึ้นสองครั้งและตามมาอีกหนึ่งครั้ง
แล้วก็มีการเก็บกู้ไปหนึ่งลูกด้วยนะคะ ค่ะ
จุดที่สองค่ะไปดูกันต่อช่วงแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดสองครั้งเหมือนกัน
ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรีหลังเกิดเหตุตำรวจเข้าตรวจสอบค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยตรงจุดนี้พบความเสียหายสองจุด

พบเศษดินกระเด็นเกลื่อนฟุตบาท

เจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิดก็ไปตรวจสอบ

นำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ

จากนั้นเจ้าหน้าที่ใช้เชือกกั้นทางขึ้นลงที่สองและสาม
เพื่อจะตรวจสอบเหตุและไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปภายในค่ะ
นายโชคชัยประสงค์สรรอายุสี่สิบแปดปี

เสียงเนี่ยดังสนั่นจนเขาหูอื้อเลย
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด

มันไม่มีอะไรครับไม่มีควันไม่มีอะไรเราก็คิดว่าอาจจะเป็น ก่อสร้างเขาทำหม้อแปลงไฟระเบิดหรืออะไรประมาณนั้น เราก็ไม่ได้ใส่ใจ เราก็รับผู้โดยสารแล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับ หลัง จากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ มันเกิดระเบิดขึ้นอีกจุดหนึ่งซึ่งมันอยู่ริมถนครับ ครับ แล้วหลังจากนั้นล่ะครับ หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงครับ น
ผมขับรถผ่านไปพอดี แต่ตอนนั้นมันเสียงมันดังมากตูมแล้วผมก็เลยหันเข้าไปมอง แล้วเห็นเป็นลูกไฟ ขนาด
ไม่ใหญ่มากฮะวูบขึ้นมา ผมก็ตกใจฮะแต่ก็ ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่า
จะเป็นไฟช็อตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ แต่เรามานึกดีๆแล้วมันไม่ใช่อะไฟช็อตมันไม่ดังขนาดนั้น ไปดูจุดที่สามกันค่ะ ก็ประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที

แล้วก็พบวัตถุต้องสงสัยคล้ายระเบิดปิงปอง

จุดที่สี่ เก้านาฬิกาค่ะก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณสระบัว
ที่หน้าอาคารกองบัญชาการกองทัพไทยในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ
ส่วนจุดที่ห้าไล่เลี่ยกันเลยนะคะ
ถนนศรีสมานตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่แหละค่ะ
ความรุนแรงทำให้พงหญ้าหน้าป้ายเนี่ยราบเป็นวงกว้างเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากทางด้านพันตำรวจเอกกำธรอุ่ยเจริญ
บอกว่าระเบิดที่พบในศูนย์ราชการทั้งหมดพบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
หน่วงเวลาหรือว่าตั้งเวลาค่ะทุกจุดที่ ระเบิดเนี่ยนะคะ
พบลูกเหล็กหรือลูกปลายรัศมีการทำลาย สิบถึงสิบห้า เมตร
ทั้งสี่จุดแต่ก็ยังเคราะห์ดีนะคะไม่มีใครบาดเจ็บ
ส่วนจุดที่พบระเบิดที่สวนหย่อม บี ที เอส ช่องนนทรีและที่บริเวณตึกมหานครจากรายงาน
ก็พบว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกันกับที่พบที่ศูนย์ราชการนะคะ ส่วนเหตุคนร้ายไปลอบวางวัตถุต้องสงสัย
อันนี้เป็นวัตถุต้องสงสัยนะคะที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ริมถนนพระรามหนึ่งก่อนจะหลบหนีวานนี้เนี่ยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนก็จับกุมได้แล้ว
คือนายลูไออายุ ยี่สิบสาม ปี และนายวินดันอายุ ยี่สิบแปด ปี
สองคนนี้ค่ะเป็นผู้ต้องสงสัยไปจับได้บนรถขนส่งผู้โดยสารบขศ.
ขณะเข้าจุดตรวจปฐมพรที่ถนนเพชรเกษมตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพร

ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่จับได้นี่คือตีสองกว่าของเมื่อคืนวานเนี่ยนะคะ
ค่ะ การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยก็สืบเนื่องมาจากตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ซึ่งก็เห็นคนร้ายเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยแหละผู้ก่อเหตุมีอยู่สองคน
คนแรกทำหน้าที่ดูต้นทางเราไม่เห็นในกล้อง
แต่ว่าคนเสื้อเหลืองเนี่ยเป็นอีกคนนึงที่เป็นคนเอากระเป๋าไปวางไว้นะคะ
แล้วหลังก่อเหตุสองคนนี้เขาไปพบกันที่จุดนัดพบ
ก่อนจะเข้าไปในห้างแล้วไปเปลี่ยนชุดเพื่ออำพรางเจ้าหน้าที่
ต่อมาเดินไปขึ้นแท็กซี่แล้วก็ลงที่สวนจตุจักรริมถนนพระหลโยธิน
และก็ยังต่อรถแท็กซี่อีกคันไปยังสถานีขนส่งหมอชิด
คือกะว่าจะได้จับไม่ได้เนี่ยนะคะ
ที่ทั้งสองจะเข้าไปเปลี่ยนชุดอีกครั้งที่ห้องน้ำ
และซื้อตั๋วโดยสารเพื่อหลบหนีลงจังหวัดภาคใต้แล้วก็ถูกจับกุมได้ก่อนค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาอยู่ระหว่างสอบสวนก่อนนะคะ
หาความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดจุดอื่นที่เกิดขึ้นว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคือญาติหนึ่งในสองผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะคะ
ที่ตอนนี้โดนเจ้าหน้าที่คุมตัวอยู่เขาก็มีการประสาน
แล้วก็ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อในพื้นที่ภาคใต้ด้วยนะ
เพราะว่าญาติเนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่า
คนที่บอกว่าเป็นคนต้องสงสัยเนี่ย จะมีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุ อืม
อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดแล้วไม่คุ้นเคยเส้นทาง
คุ้นเคยจุดที่เกิดเหตุ

ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย
คือยังไม่รู้จักกรุงเทพดีว่าจะนั่งรถสายไหนไปที่ไหน
คือดังนั้นญาติเขาบอกนะบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
ที่คนบ้านนอกจะเข้าไปก่อเหตุ
แล้วตอนนี้ค่ะผู้ต้องสงสัยเนี่ย
คือเขาบอกว่าเพิ่งกำลังจะรับปริญญาของโรงเรียนทำปีนี้
ปกติที่ผ่านมาคือเขาก็เป็นคุณครูสอน
เหมือนกับสอนเกี่ยวกับศาสนาในพื้นที่ค่ะ
เขากับเพื่อนไปเที่ยวกรุงเทพหลายวันก่อน
ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ เอ่อพอเมื่อคืนเนี่ย

รู้แล้วแหละว่าโดนจับในข้อหาก่อความไม่สงบที่กรุงเทพ

ผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนถูกคุมตัวอยู่ที่ไหน

ญาติบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าสิ่งที่กลัวที่สุด
คือกลัวว่าจะถูกซ้อมให้รับสารภาพ

ช่วยกันคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนด้วย

ว่าผู้ต้องสงสัยที่ทางการบอกคือเขาไม่ได้ก่อเหตุ